ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของรถเก๋งค่ะ
คือมีเจ้าของรถเก่งคันนึงเขาบอกว่าซื้อออกมาจากศูนย์นะคะ

แล้วมันมีกลิ่นน้ำมันเข้ามาในรถ
เอาไปเข้าสูตรแล้วทางศูนย์บอกว่าไม่เป็นไรเอาไปขับได้
พอขับเอ๊ะมันมีกลิ่นอีกเอาเข้าศูนย์อีกรอบ
บอกไม่เป็นไรไม่ได้มีอะไรมากเอาไปขับต่อเถอะ
ขับออกมาจากศูนย์นะคะขับกลับบ้าน
คุณผู้ชมคะมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองไปดูค่ะ

ไฟลุกไหม้ทั้งคัน
ควันมาก่อนแล้วไฟก็พลึบเลย
เจ้าของรถก็พยายามจะไปดับไฟ
เจ้าของรถก็ถูกไฟคลอกได้รับบาดเจ็บ

ที่เรานำมาเล่าในวันนี้ก็คือทางเจ้าของรถบอกว่า

ศูนย์รถก็ไม่เห็นรับผิดชอบเลย
อันนี้มันเกิดขึ้นหลังจากขับออกมาจากศูนย์เลยนะ เป็นรถของคุณภูริศอายุ สี่สิบสาม ปีนะคะ จอดอยู่หน้า
บ้านเพิ่งออกมาจากศูนย์บริการได้ไม่กี่นาที ภาพจากกล้องวงจรปิดถ้าดูตามเวลาในกล้องอะนะคะ
ก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีค่ะ

ตะโกนเรียกเจ้าของรถให้ออกมาดู

ตอนแรกมันเหมือนกับเป็นลักษณะของควันอะ

หลังจากนั้นประมาณสิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาที
ไฟมันลุกขึ้นมาจากห้องโดยสารนะคะ

ควันแล้วก็มาเป็นไฟเลยอะค่ะ

ผ่านไปอีกสักห้านาทีเอามันไม่ดับมันลุกพลึบขึ้นมาอีกทีนี้เจ้าของรถกับเพื่อนบ้านช่วยกันโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้
มาช่วยเหลือเจ้าของรถตัดสินใจพยายามจะเอาขวดน้ำมาไปราดคุณผู้ชม

แต่ว่าตัวเจ้าของรถถูกไฟคลอก

เหตุการณ์คือห้าสิงหาคม

เขาก็ไปร้องทางสายใหม่ต้องรอดนะคะ
วันนี้ทีมสายใหม่ต้องรอดพาคุณภูริ

นี่แผลเขาเห็นไหมคะแผลเขา

ซื้อมาจากศูนย์ราคาเกือบสองล้าน
ใช้งานมาประมาณสี่ปี
เช็คศูนย์ครบระยะ
ทุกระยะที่ต้องเข้าศูนย์

ศูนย์บอกว่าให้ไปบริการสาขาสุวรรณภูมิก็แล้วกัน

บอกศูนย์ว่าน้ำมันมันมีกลิ่น

คั่วสายน้ำมันมันหลวม

เขาก็เลยกลับมาที่รถ

เรียกช่างมาดูอีกรอบว่ามันยังมีกลิ่นอยู่นะ

จ้าของรถก็ขับกลับ
แป๊บเดียวเพื่อนบ้านตะโกนเรียกเลยว่าควันออกมาจากรถมีประกายไฟที่เบาะหลัง
ก็เลยคว้าขวดน้ำไปดับแต่ไฟมันลุกพลึบขึ้นมาอีก
ไฟเนี่ยลวกหน้าลวกแขนเวอะหวะเลยนะคะอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือนนะคะ
ศูนย์บริการทำยังไงรู้ไหมคะ ขอโทษ แล้วก็จบ
แล้วก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไรเขาก็เลยตัดสินใจว่า
มาร้องเพจสายใหม่ต้องรอดนะคะอยากรู้ว่าเขาจะเรียกร้องความรับผิดจากใครได้บ้าง
หมอบอกว่าเป็นแผลไฟไหม้นะครับเป็นแผลเบิร์น
ก็คือความเสียหายคือถ้าเป็นแขนก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
วันนี้ สี่สิบสาม วันแล้วนะครับ เพราะผมต้องนับวันทุกวัน
สี่สิบสามวันก็ยังไม่มีการติดต่อเข้ามา แต่สิ่งที่ผมเจ็บปวดมากที่สุด
นอกจากบาดแผลเนี่ยก็คือหนึ่งปัจจุบันเนี่ยผมยังฝันยังเห็นภาพนั้นอยู่
ปัจจุบันนี้สามารถเช็คได้นะครับที่โรงพยาบาลที่ผมรักษาอยู่
ว่าผมต้องทานยานอนหลับ ทานยาคลายกังวล ทานยาแก้แพ้
ทานมอร์ฟีนแบบเม็ดอยู่จนถึงหน้าวันวันนี้สี่สิบสามวัน
ยิงผมแล้ว ถ้าตีตามกฎหมายก็ถือว่าพยายามฆ่าผมแล้วนะครับ
เพราะคุณยิงกระสุนแล้วแต่แค่มันมัน มันเป็นรถแค่นั้นเอง
คุณภูริสบอกว่าโอ้โหถ้าวันนั้นขับรถถึงบ้านช้ากว่าเดิม
เสี้ยววินาทีอาจถูกไฟคลอกตายบนทางด่วนก็ได้
แล้วคุณภูริสก็มีคุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะอายุเป็นร้อยนะคะอยู่ต่างจังหวัด
ทุกวันศุกร์จะบินกลับบ้านไปดูแลกลับมาทำงานเช้าวันจันทร์
ไปไปมามาแบบนี้เป็นสิบปีพอหลังเกิดเรื่องก็ไม่ได้กลับไปหาคุณพ่อคุณแม่เลย
เนี่ย มันก็เกิดเรื่องเยอะอะแบบนี้ศูนย์จะรับผิดชอบอะไรได้มากกว่านี้หรือเปล่า
ทีมเพจสายใหม่ต้องรอดนะคะก็เลยบอกว่าผู้เสียหายแจ้งความไว้แล้ว
สภ.บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ทีมงานประสานทางผู้กำกับให้ช่วยตรวจสอบเรื่องนี้
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมด้วยส่วนการร้องสคบวันนี้ก็ทำเอกสารฝากเรื่องร้องเรียนเอาไว้
เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับผู้เสียหายค่ะ
เดี๋ยวต้องรอศูนย์เขาชี้แจงอีกทีหนึ่งนะฮะ